เรื่องเป็นคลิปที่แห่แชร์กันมากบนโลกออนไลน

วิ่งกันใหญ่เลย วิ่งเหมือนแบบโอ้โหหนีอะไรหรือเปล่า เปล่า นั่นสิ
เป็นเหตุการณ์ที่สำนักงานขนส่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอชายานะคะ

นี่มันขับรถเก่งอย่างเดียวไม่พอ เราต้องวิ่งเก่งด้วยถึงจะได้ ใบขับขี่จากที่นี่นะ คะ ไปดูคลิป กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ วิ่งเก่งอีกอา เกิด อะไรขึ้น เออครับ ประหนึ่งเกิดเหตุแผ่นดินไหวไฟไหม้ สี่คูณร้อยนะคะ ด้านหลังเริ่มเริ่มไม่เดินแล้วไม่น่าทัน โอ้โฮ โอ้โฮคุณว่าอะไรนะประหนึ่งเกิดเหตุแผ่นดินไหว
วิ่งเร็วมากนึกว่าออกตัวนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะครับ
จะสอบใบขับขี่ขับรถเป็นอย่างเดียวไม่พอต้องวิ่งเก่งด้วย

ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาอำเภอไชยาค่ะ
โดยผู้โพสต์คลิปนี้ก็บอกว่าไปรอทำใบขับขี่ตอนตีห้า

แต่ไม่ทัน เพราะว่ามีคนมารอตั้งแต่ตีสี่เป็นจำนวนมาก
ผมว่านอกจากคนรอตีสี่มีคนมานอนรอด้วยแหละ
นั่นน่ะสินะครับค่ะด้านนายมานพสุทธิพงศ์นะคะหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็บอกว่าเนื่องจากมีประชาชนต้องการสอบใบขับขี่เป็นจำนวนมาก
แต่ว่ามีข้อจำกัดเรื่องของสถานที่แล้วก็เวลานะคะ
อีกทั้งระบบการเงินการคลังก็ต้องทำปิดการทำการในเวลาประมาณบ่ายสามครึ่ง

ใช่ทำให้สำนักงานขนส่งซึ่งก็มีด้วยกันสี่สาขา

บอกว่าเกินขีดความสามารถที่จะรองรับประชาชนที่มีความต้องการทำใบขับขี่ได้นะคะ
ถามว่าในแต่ละวันสามารถสอบและอบรมได้เพียงสี่สิบคนเท่านั้น
แต่ว่าเราเห็นคนวิ่งมาเป็นร้อย
ใช่เลยสังเกตว่าล็อตหลังนี้เขาเลิกวิ่งแล้ว

แล้วก็เลยพอได้สี่สิบคนในการสอบ
ทำให้ประชาชนรอคิวกันตั้งแต่เปิดทำการ
พอถึงเวลาจึงรีบวิ่งเพื่อไปแย่งคิวตามที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
ส่วนสำนักงานใหญ่ขนส่งสุราธานีขณะนี้

ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแล้ว
มาจองคิวล่วงหน้าเนี่ยนะครับ แล้วบอกว่าโดยผู้ที่มาสมัครจะได้รับการแจ้งคิวว่าเดือนไหนถึงจะ
อบและอบรมได้นะคุณไม่ใช่ว่าจองคิวแล้วกุมภาพันธ์ปีหน้าได้สอบนะยังไม่แน่ใจต้องมารันคิวกันใหม่นะครับ
ซึ่งหากประชาชนที่ไม่ต้องการรอคิวแนะนำอย่างนี้ครับ
ให้เดินทางไปยังสาขาต่างเช่นที่
อำเภอบ้านนาศาลอำเภอเวียงอำเภอเวียงสะ
อำเภอชายาและอำเภอกเกาะสมุยแทนนะครับ
ส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาที่ผ่านมา
หรือว่าข้อตกลงกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ด้วยการเปิดอบรมผู้ที่ต้องการทำใบขับขี่นะคะ
โดยก็ใช้วิทยากรจากสำนักงานขนส่ง

ประชาชนไม่ค่อยนิยมไปรับบริการกันสักเท่าไหร่นะคะ

เขามีรถโมบายออกไปเปิดสอบนี้หลายพื้นที่

ยิ่งในช่วงเทศกาลแบบนี้เนาะปีใหม่คนก็จะ
อยากได้ใบขับขี่เพราะคุณสืบสกุลบอกแล้วว่า
ต้องพกใบขับขี่ด้วย ค่ะ ใช่นะครับ เอาละ